ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เป็นการยกพวกตีกัน
เวลาโปรยแบบนี้พาดหัวแบบนี้คุณคิดว่าคนที่ก่อเหตุเป็นผู้ชาย

แต่ว่าคราวนี้เป็นผู้หญิงค่ะคุณผู้ชม
อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะมันเกิดขึ้นกลางคอนเสิร์ต
เป็นคอนเสิร์ตในลานเบียร์สดเทศกาลงานงิ้วอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ

ผมยาวเนี่ยทั้งชกทั้งต่อยทั้งกระทืบเนี่ยค่ะ
คือเมื่อคืนนี้เกิดเหตุการณ์นี้เป็นกลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงเจ้าถิ่นนะ

ใช่ค่ะมายกพวกตีกันกลางคอนเสิร์ตแบบนี้อยู่ในลานเบียร์ค่ะ
ในงานเทศกาลงานงิ้วอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วมันวุ่นวายจะมีการแสดงต่ออะไรไม่ได้เลยนะ

ผู้หญิงตบตีกันกระทืบกันกระชาก

ใช่แล้วก็ทำร้ายร่างกายกันชุนละมุนเลยค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจก็เข้ามาควบคุมสถานการณ์
แยกตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็สั่งให้หยุดการแสดง

จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะมีคนเจ็บ
ก็คือมีบาดแผลถลอกฟกช้ำตามร่างกาย
ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะ
ตำรวจบอกว่าระหว่างที่มีคอนเสิร์ตมีการแสดงคอนเสิร์ตอยู่เนี่ย
กลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงทั้งสองกลุ่ม
เขากระทบกระทั่งกันค่ะคือเต้นกันไปแล้วก็ไม่รู้ไปเหยียบเท้า

ทำให้ฝ่ายเจ้าถิ่นก็เลยไปทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงต่างถิ่น
เหตุการณ์มันก็บานปลายแล้วค่ะคุณผู้ชมกลายมาเป็นรุมกันแบบนี้
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจสภโพนทองเนี่ยนะคะ
สอบสวนแล้วรู้แล้วว่าใครคือหัวโจก
แล้วกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นมีใครบ้าง
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุอีกฝั่งนึงมีใครบ้าง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเรียกตัวมาสอบปากคำ
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะ